คุณผู้ชมคะนี่คือกำลังก้มหน้าก้มตา

ใช่ค่ะจะพูดเรื่องพี่เสกนะคะ
เพราะว่าเราดูถึงการไลฟ์เราดูถึงอาการป่วย
แล้วก็อีกหลายเรื่องที่หลายคนก็เป็นห่วงอยู่ตอนนี้
แต่ทีนี้ตอนนี้ล่าสุดนี้พี่เสกเขาก็มีการไลฟ์อยู่เป็นการเล่นดนตรี
นี่คุณผู้ชมคือภาพล่าสุดเลย
ไลฟ์เมื่อสักประมาณยี่สิบนาทีที่แล้ว
แต่คนที่ไปติดตามการไลฟ์ของพี่เสกก็ชอบนะเวลา
ถ้าพี่เสกเล่นดนตรีให้ฟังร้องเพลงให้ฟัง
ต้องยอมรับว่าความสามารถทางด้านดนตรีของคุณเสกเนี่ย
ก็คือยอมรับแหละเป็นที่ยอมรับทั่วกันแต่

ตอนนี้หลายคนที่ต้องตื่นมาดูไลฟ์ของพี่เสก
เพราะว่าเป็นห่วงด้วยนะฮะเป็นห่วงสุขภาพพี่เสกด้วย
ไม่นอนตกลงสุขภาพยังดีอยู่ไหม
สุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพจิตโอเคหรือเปล่า

เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีพี่เสกกำลังเล่นเปียโนอยู่นะฮะ
แล้วก็ร้องเพลงนั้นเดี๋ยวขอฟังเสียงสักนิดได้ไหมคะ Knife, just like a knife, you cut away the heart of my life. โอเค พอครับ
อันนี้นี่พูดถึงความเคลื่อนไหวใน เฟซบุ๊ก ของพี่เสกนะคุณครับ
ตอนห้าทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีเนี่ยเขามีการโพสต์

หลังจากนั้นก็เงียบไปสักประมาณตีสาม

เนี่ยเริ่มตีสามแล้วก็มีการถามด้วยนะคะ

แต่ละโพสต์ก็ถามว่าการไลฟ์แต่ละครั้งเนี่ย
คุณชอบให้เสกพูดประเด็นไหนมากที่สุด

แล้วก็ถ้าเกิดว่านับรวมความเคลื่อนไหวตั้งแต่ตี๓
จนถึงตอนนี้มีการโพสต์ไปแล้วสิบโพสต์
แล้วก็ไลฟ์ไปแล้วสี่ครั้ง
ครั้งล่าสุดที่เอาให้คุณผู้ชมดูไม่ใช่ครั้งแรกของวัน
ถามว่าอ้าวทำไมสื่อต้องนำเสนอทำไมเรื่องนี้มันส่งผลนะคุณผู้ชม
คือการที่เราบอกจำนวนว่าโพสต์กี่โพสต์ไลฟ์กี่ครั้ง
จริงก็มีแพทย์ที่เขาออกมาบอกว่า
มันอาจจะก่อให้เกิดอาการอะไรยังไงบ้าง

ค่ะแต่ทีนี้เราจะย้อนไปดูเมื่อวานกันหน่อย
เพราะว่าเมื่อวานเราก็นำเสนอข่าวไปตอนแรก
พี่เสกเขาก็มีการบอกบอกว่าเดี๋ยวจะหยุดไลฟ์แล้ว

ทีนี้ช่วงเช้าเมื่อวาน
สิ่งที่พี่เสกเขาไลฟ์เนี่ยเขาให้เหตุผล
บอกว่าทนเสียงเรียกร้องของแฟนคลับไม่ไหว
แล้วการไลฟ์เนี่ยก็เริ่มแต่เช้าเลยนะคะ
คือมีแปลงฟันไปด้วยกินอาหาร
โชว์เล่นกีต้าชวนบริจาคเงิน
แล้วก็แต่ละคลิปเนี่ยนะคะเขาก็จะ
คือคนจะเห็นเลยว่าพี่เสกจะหยอดตาอยู่
บางคนก็จะเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมช่วงท้ายคลิปเนี่ย
เสกเหมือนกับร้องไห้แล้วก็เปิดเพลงไปด้วย

ซึ่งทางพี่เสกเขาก็บอกว่าช่วงนี้เขาสายตาไม่ดี

ที่เมื่อวานมีการไลฟ์แล้วก็พูดถึงอาการป่วย
พูดถึงเรื่องโรคไบโพล่า
แล้วก็พี่เสกเขาจะให้เหตุผลเรื่องนี้ว่ายังไง

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปฟังไลฟ์ช่วงนี้หน่อยค่ะ

เป็นห่วงเป็นใยกันนะครับเดี๋ยวผมจะ
ท่านสบายใจก็เดี๋ยวผมจะไปรักษา
ไปหาหมอที่เขาหมอ หมอที่เป็นหมอรักษาโรคประสาทนี่ครับ
รักษาให้ดีเพราะว่าก็รู้ตัวดีว่าเราเป็นบ้า
ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวผมก็จะแวะไปศรีธัญญาสักหน่อยนึง

ถ้าศรีธัญญาไม่หายผมก็จะไปรักษาที่โรงพยาบาลอะไร
ที่รักษาโรคบ้าเนี่ยดีๆนะครับ
พอหายเสร็จแล้วปุ๊บผมก็จะออกมาทำงานเหมือนเดิม
คือพอคุณเสกไลฟ์แบบนี้เนี่ยแน่นอนคนเข้ามาคอมเมนต์ ให้กำลังใจก็เยอะ
ด่าก็แยะยอมรับนะ แล้วก็มีเกลียนคีย์บอร์ดต่างๆ แสดงความเห็นกันหลากหลายค่ะ
แฟนคลับเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นห่วงว่า
อยากให้พี่เสกรีบไปหาหมอเพื่อรักษาตัวบ้าง

กลัวพี่เสกจะยิงตัวฆ่าตัวตายเหมือนเคิร์ตโคเบน

เคิร์ตโคเบนนี่แทบจะเป็นเรียกว่า ราชาแห่งดนตรีอีกคนนึงเลยเหมือนกัน

ที่เขาต้องเสียชีวิตไปในวัยอันเรียกว่ายังไม่ถึงวัยอันควร
แล้วก็กระแนะกระแหน่เหมือนเดิมนะคะ
โดยเฉพาะประเด็นการด่าทออดีตนายกรัฐมนตรี

ถังแตกหรือเปล่าต้องมารับเงินบริจาค
คือก็มีสองสาย
ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่คุณเสกออกมาพูด
ว่าจะไปหาหมอที่หาแพทย์เฉพาะทางรักษาประสาทเนี่ย

ทีนี้เราก็ไปสอบถามคุณแสนนากา

ก็กำลังหาทางที่จะช่วยเหลือน้องชายอยู่
แล้วก็ส่วนตัวไม่ได้พูดคุยกับคุณเสกโลโซนานแล้ว

แล้วก็โรคที่เป็นทางครอบครัวเองก็ทราบมาตลอด

น่าจะเกิดจากการไม่ทานยาต่อเนื่อง
ส่วนสภาพจิตใจของคุณแม่
อันนี้พี่ชายบอกว่าก็ยังเป็นปกติดี
แต่อยากให้น้องชายออกไปรับการรักษา
จะได้หายขาดจากโรคที่เป็นนะคะ
ก็นี่แหละหลายคนก็แสดงความเป็นห่วงมา
เพราะว่าเมื่อคืนของวานนี้เนี่ย
ก็มีคุณการกับลูกชายคือน้องเสือ

แต่ทีนี้ทางรอปภก็ไม่ได้ให้เข้าไปด้านใน
รู้สึกเขาจะไปหาช่วงประมาณตีสองตีสามค่ะ

ว่าใครจะเข้าไปต้องได้รับอนุญาตก่อน
คือไม่ได้ให้ใครเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะฮะ
แต่ทีนี้เรื่องนี้คุณหมอเขาก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงเหมือนกันนะ
ที่เราบอกจำนวนว่ามีการไลฟ์นู่นนี่กี่ครั้งยังไงเนี่ย
คือหมอบอกว่าการที่คนเราเนี่ย
เสพติดโซเชียลมากกว่า สี่ ชั่วโมงขึ้นไป

ของคนที่เป็นไบโพล่าเป็นระยะที่หนึ่ง

ไม่งั้นมันก็จะเกิดผลข้างเคียงขึ้นมา
เพราะว่ามันจะมีช่วงของความเคลิ้มสุข

เป็นช่วงที่อันตรายเพราะว่าคนที่มีประสบการณ์
เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้ต้องระวัง
ใช่แล้วพอช่วงดาวปั๊บถ้าเกิดว่าไปเจอข้อความที่กระทบกระเทือนจิตใจ
ยุโยงส่งเสริมไล่ให้ไปทำอย่างนู้นอย่างนี้
มันอาจจะเกิดผลกระทบกับชีวิตได้
ดังนั้นนะตอนนี้ที่เรานำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่อง
คือเราก็รอแหละว่าเมื่อไหร่ พี่เสกถึงจะไปพบหมออย่างจริงจังนะคะครับครับ
แฟนคลับก็ให้กำลังใจเป็นห่วงก็แนะนำให้ไปหาหมอเยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะบอกพี่เสกพักผ่อนบ้างเป็นห่วงนะครับ